อดีตนายกรัฐมนตรีของไทยครับคนที่ ยี่สิบสาม บ้าง คุณทักษิณชินวัตรนะครับ
ล่าสุดครับความเคลื่อนไหวหลังจากมีข่าวบอกว่าได้ทำหนังสือขอพระราชทานอภัยโทษไปแล้ว
เมื่อวานนี้นักข่าวได้เจอกับอาจารย์วิศนุเครืองามครับรองนายกรัฐมนตรี
ซึ่งกำกับดูแลกระทรวงยุติธรรมในช่วงเวลาเปลี่ยนผ่านตรงจุดนี้
ก็เลยสอบถามครับอาจารย์วิศนุยอมรับว่า
เอกสารการเขียนคำขอพระราชทานอภัยโทษของคุณทักษิณนั้นเดินทางมาถึงมือแล้ว

แต่ตัวของรองนายกวิษณุเนี่ยไม่ขอตอบในรายละเอียดก็แล้วกัน
ว่าใครเป็นผู้เขียนเนื่องจากว่าเป็นเรื่องส่วนตัว

การขอพระราชทานอภัยโทษครั้งนี้เป็นการขอเฉพาะบุคคล
ไม่เกี่ยวกับโอกาสวันสำคัญ
จึงไม่ต้องดูว่ารับโทษมาแล้วเท่าไหร่
เป็นพระราชวินิจฉัยและพระมหากรุณาธิคุณ
ทุกอย่างเป็นไปตามขั้นตอนระบบระเบียบ
รองนายกวิษณุยืนยันว่าไม่ใช่สองมาตรฐาน
ปกติแล้วคนที่ขอพระราชทานอภัยโทษ
เขาก็จะอ้างอิงเรื่องคุณงามความดีสามประการ
เมื่อครั้งอดีตและปัจจุบันรวมถึงในอนาคต
หรือเหตุผลด้านสุขภาพนะฮะ ฟังคำอธิบายเพิ่มเติมครับ
คนที่ขอพระราชทานอภัยโทษโดยมากก็จะอ้างคุณงามความดีสามประการหนึ่งคุณงามความดีในอดีตได้เคยทำอะไรมาบ้างที่เป็นนักโทษทั่วไป สองคุณ
ความดีในปัจจุบัน เช่นว่า ขณะนี้เป็นนักโทษได้เลื่อนชั้นเป็นชั้นดีเยี่ยมได้
สอนหนังสือในเรือนจำในทำงานก็หลังมีเครดิตใครเรียนวิชาสมาธิของหลวงพ่อวิริยังเขาก็ให้
เครดิตมีคะแนนอันนี้คือปัจจุบันอนาคตคือถ้า
ข้าพุทธเจ้าได้พ้นโทษไปแล้ว จะไปทำคุณงามความดีอะไรต่ออะไรที่ยังอยู่ในอนาคตบางคนบอกจะบวชอะไรก็สุดแท้แต่
นอกจากนี้ครับรองนายกวิษณุยืนยันว่า
อดีตนายกทักษิณนั้นยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจนะฮะ

เมื่อวานนี้มีกลุ่มเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทย
หรือว่าคปทเขาจัดกิจกรรม

นชทักษิณก็คือนักโทษชายทักษิณ
ต้องติดคุกพร้อมทั้งนำคุกจำลองแล้วก็สแตนดี้
เป็นภาพของคุณทักษิณเนี่ยนะฮะ
ใส่ชุดสีส้มและใส่กุญแจมืออยู่ด้านในแบบนี้ครับ
ติดป้ายข้อความบอกว่าทักษิณต้องติดคุก

อ่านแถลงการเรียกร้องไปถึงกรมราชทัณฑ์
และโรงพยาบาลตำรวจให้ปฏิบัติอย่างเท่าเทียม
คืนนักโทษสู่เรือนจำให้เร็วที่สุด
และเรียกร้องเรื่องนี้ไปยังนายกคนใหม่

ให้ประกาศจุดยืนเรื่องความเสมอภาค
บังคับใช้กฎหมายกับประชาชนคนไทยทุกคนอย่างเท่าเทียม

หัวหน้าภักดิ์ไทยภักดีคุณหมอวรงเดชกิจวิกรมครับ
พรรคไทยภักดีคัดค้านการอภัยโทษคดีทุจริต

บอกว่าท่านวิศนุเครืองามทำอะไรคิดให้รอบคอบ
อย่าทำให้เกิดการระคายเคืองเลยครับ
ประชาชนไม่สบายใจ

ได้แสดงความเห็นกรณีที่มีข่าวว่า
คุณทักษิณนั้นยื่นขอพระราชทานอภัยโทษด้วย
บอกว่าไม่ทราบเรื่องนี้
ส่วนจะกระทบกับการขับเคลื่อนการทำงานของเพื่อไทยหรือเปล่านั้น
เจ้าตัวจะตอบว่ายังไงลองฟังดูครับ
ส่วนบรรยากาศที่โรงพยาบาลตำรวจเช้าวันนี้นะครับ

สถานที่ที่อดีตนายกทักษิณเนี่ยรักษาตัวอยู่
ทีมข่าวไปก่อติดตั้งแต่ตอนเช้าที่ผ่านมาครับ
ไม่เจอญาติหรือว่าทนายความเดินทางมาเยี่ยมในวันนี้แต่อย่างใดนะครับ